โลกต้องจำ พนักงานกวาดขยะเออ
สาวสวยแห่งเขตจอมทอง

แต่งหน้าทำไมทำไมต้องแต่งหน้าสวย
ขนาดนี้คุณป้าคนหนึ่งถามฮะ

ทำต้องทำเล็บ เวลาถอนหญ้า

เป็นคนที่แบบคือเอาง่ายๆเวลาเจอผู้คนหมู่มาก

ถามผู้หญิงคนเดียวของเราที่นั่งอยู่ตรงนี้

ค่าทำเล็บครั้งหนึ่งนี่หลักพันนะ

นี่อ่านข่าวนะครับ
มันมันเกี่ยวอะไรจะต้องทำเล็บแบบนี้เนี่ย
มันเพิ่มความมั่นใจพี่
อย่าให้บังหน้าสิจ๊ะอย่าให้บังหน้าเออ
ไม่ บังก็ได้บังหน้าก็ได้เล็บสวยกว่านะ เห็นไหม

ใช่ผู้หญิงอย่าอยู่สวย

เถอะแซวเล่นนะคะ

เวลาเราเดินไปเจอเราก็แบบโอ๊ย
ให้งานมาเป็นอุปสรรคของความสวย

เบิกฟ้านกกาโบยบินไม่ได้ร้องเพลง
มีคนมาถามเธอด้วยคำถามเดิมทำไมต้องแต่งหน้า
ป้าป้าป้าจะมาถามเธอเข้ามาตอบคำถาม
ขอโทษครับคลิปนี้เป็นไวรัลครับ
มีคนเข้าไปชมแล้วกว่าหนึ่งล้านครั้ง
ชมเธอว่าทัศนคติเลิศ
มีคำถามที่ป้าถามทำไมต้องแต่งเต็มขนาดนี้
ไปทำงานห้างเถอะแต่งงาน

มันไม่เยิ้มเหรอตอนเธอทำงาน
หมดค่าครีมไปเท่าไหร่เนี่ยแต่ละคำแถะ
ชาตินี้ไม่อยากรวยเหรอเธอเอาเงินไปซื้อเครื่องสำอางเยอะขนาดนี้เนี่ย

แม่มันบั่นทอนจิตใจเหลือเกิน

เงินเดือนเท่าไหร่เงินเดือนหมื่นสอง

แล้วอาชีพนี้เป็นงานที่ขาดไม่ได้นะ

กวาดเนี่ยพนักงานกวาดเนี่ยวัน

คำถามจากทางบ้านแบบว่าพี่คะกวาดถนนแบบ ต้องทำยังไงบ้างต้อง

เอาอะไรเป็นหลัก ส่วนตัวแล้วคือ ความคิดความพิจารณา
พิจารณาในที่นี้หมายความว่า ส่วนตัวนะ ฉันต้องพิจารณาทุกวันว่า
อึน้องหมากองเนี้ยจะกวาดได้เมื่อไหร่ อันนี้กี่วันแล้ว
ต้องแบบ ใช้จิตวิญญาณ จิตวิญญาณพิจารณา
แล้วคือต้องมีใจอบอ้อมอารีแก่สัตว์
ยิ่งน้องหมายิ่งโอบอ้อมอารีต้องใจดีกับเขา
แต่ตอนนี้ฉันจะต้องเจรจากับนก ซึ่งมันยากมากว่า
รบกวนไปไปถ่ายที่อื่นได้หรือเปล่า
คือถ่ายตรงนี้ฉันต้องขัดตลอด ขัดตลอด และโดนร้องตลอดที่นกเนี่ย กวาด
คำถามจากทางบ้านแบบว่าพี่ ต้องทำยังไงเธออ้าปากเธอยิ่งสวย
เวลาพูดออก มา ค่ะ ยิ่งรู้ ว่าเธอคิด อะไรในสมอง เฮ้ยเธอยิ่งสวยในสำหรับผมว่ะ
ขี้หมาจะขี้นกเธอไม่ได้ทำเล่นเธอต้องพิจารณาก่อนนะ
โอ้โห คือ เนี่ยฮะ คือเธอเป็นเป็นแบบอย่างหนึ่งนะ
นะ ฉีกกฎของคนกวาด อารมณ์ ขัน ทัศนคติเลิศทางต้อง พิจารณาทุกครั้งว่าอึ น้องหมา กองเนี้ย
แล้วมีคนบอกอยากจะให้เจอผู้ร่วมงานสูงสุดของเธอ
ไม่ใช่เจ้านายนะ ใครอะเพื่อนร่วมงานคุณ
ร่วมงานสูงสุดของเธอคือใคร อาจารย์ชัชชาติ
เขาอยากให้เจอกันจังเลย

ไม่รู้ผมจำไม่ได้อาจารย์ไปหน่อยอาจารย์ไปหน่อย

ดอมเมื่อวานที่เราคุยกันอะ
ดอมลองไปไปแปะแปะหน้าดอมนี้

พี่หน้าเยิ้มเหลือเกิน เออ ค่ะ

คืองานทุกงานมีเกียรติ

มีคุณค่าในตัวของมันเอง

ถ้าเธอไม่เป็นพนักงานกวาดเธอก็ทำอย่างอื่นได้

สวยสวยทั้งใบหน้าสวยทั้งจิตใจ
แล้วพอได้เห็นวิธีคิดในฐานคิดก็ดีอีก

เกินอะไร เกินเกินวัยไปเยอะเลยปุ้ย